คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกแล้วเกิดปัญหาค่ะ
ผู้เสียหายเราขอเรียกเธอเป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่าน้องเอก็แล้วกัน
เธอบอกว่าเธอก็พยายามหาข้อมูลในการเสริมหน้าอกอะนะ
ปกติเธอเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเธอตัดสินใจเลือกคลินิกแห่งหนึ่งที่ลบบุรี
ราคาสามหมื่นผ่าตัดสิบสี่สิงหาคมแต่ต้องมาผ่าตัดที่คลินิก
ย่านประชาชื่นกรุงเทพผ่าตัดครบเจ็ดวันไปหาคุณหมอ
ปรากฏว่าเต้านมข้างขวาหัวนมเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ
ไร้ความรู้สึกมีตุ่มพองหลายจุดมาก
สาเหตุคือติดเชื้อ ตัดสินใจต้องเอาเต้านมด้านขวาออกนะคะ
เอาออกก่อนข้างหนึ่ง ต่อมาด้านซ้ายมีอาการเริ่มปวด
แล้วก็มีเหมือนเป็นน้ำไหลออกมาหนาวสั่นเหมือนติดเชื้อ
ไปหาหมออีกครั้งปรากฏว่าฝีเย็บที่เต้านมด้านซ้ายอะค่ะ
มันปริ แตกเป็นหนองต้องเย็บใหม่นะคะ อืม ครับ
แล้วเธอก็ต้องรอดูอาการเธอบอกว่าแผลมันยังไม่หายดีเลยอะ
ใหม่เนี่ยครั้งที่สามนะจนยี่สิบสองกันยายนทนไม่ไหว
ไปหาคุณหมอว่าอีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่เอาออกไปเลยก็แล้วกัน
แล้วก็คุยว่าแบบนี้คลินิกจะรับผิดชอบยังไงได้บ้างครับ
แสดงว่ามีปัญหาทั้งสองเต้าเลย ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยน้องบอกว่าทางคลินิกได้คืนเงินค่าการเสริมหน้าอกศัลยกรรมมาให้เนี่ย
สามหมื่นบาทค่ะแล้วก็มีค่าบริการนำเต้านมเทียมออกด้วย
ซึ่งตรงนี้น้องบอกว่าน้องไม่ทราบราคาว่ามันเท่าไหร่นะแต่มันก็น่าจะรวมอยู่ในสามหมื่น
อะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าค่าชดเชยที่ขอไปยื่นข้อเสนอไปคือขอ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จะได้เอาไปรักษาตัวนะหรือว่าเอาไปทำใหม่
จะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมตอนนี้มันมีปัญหาหมดแล้วทั้งสองข้าง

ตลอดเวลาหลังจากทำมานะครับเธอบอกว่าเธอต้องใช้ชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน
เจ็บปวดทั้งกายเจ็บปวดทั้งใจเสียเวลาเสียอาชีพเสียรายได้
ก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์เพื่อเป็นการเตือนภัยในกลุ่ม
จากนั้นไม่นานมีการติดต่อมาจากหญิงสาวอีกสองสามคน
บอกว่าเคยเจอเหมือนกันเลยแพทย์คนเดียวกันเลย
หนึ่งในนั้นหนักถึงขั้นต้องตัดหัวนมทิ้งอันนี้เธอบอกนะฮะ
แล้วยังทำให้ทราบว่าแพทย์คนนี้เป็นหมอสูตินารีเวศ
อยู่ที่สมุทรสาครแต่กลับมารับงานด้านการทำศัลยกรรมตกแต่งความงาม

คนเดียวกันคนเดียวกันเลยแล้วก็ทำที่เดียวกันด้วย
ไปทำที่กรทมเหมือนกันที่เดียวกันเด๊ะเลย
เขาเป็นเหมือนแพทย์หมอชุติค่ะเป็นหมอทำคลอดอะไรประมาณนี้
เราก็เลยงงว่าเฮ้ยเขาเป็นหมอทำคลอด
แล้วมามาทำศัลยกรรมเนี่ยนะหรือว่ามันเกิดจากว่าเขาผ่าผ่าคลอดมาได้
ก็เลยมาทำตรงนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันมีทั้งหมดสาม สามเคสอะแต่คือเขาก็ยังนิ่งอะเขาก็
แต่คือตอนนี้เขาไม่เปิดไม่เปิดคลินิกรับทำนมนะ
แต่ว่าเขาก็ยังเปิดคลินิกทำศัลยกรรม
ตอนที่ไม่มีนมถามว่ามันได้งานไหมมันได้
แต่คือมันน้อยคือทุกคนความเห็นอะ
ส่วนมากเขาชอบผู้หญิงนมใหญ่ๆถ่ายรูปสวยๆอะไรประมาณเนี้ย
เราคิดว่าเราทำนมมาปุ๊บเราจะต้องได้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
คนจะต้องจ้างเราเยอะมากขึ้นอะไรประมาณนี้
อย่างหนูเป็นอย่างนี้คือเราเรียกร้องอะไรไม่ได้เลย
คือเหมือนคล้ายว่าเขาก็ปัดความรับผิดชอบทุกอย่าง
คืออยากให้ทุกคนดูให้ดีๆมาก
ก็เดี๋ยวยังไงต้องรอฟังทางคลินิกหรือว่าหมอ

แต่ว่าผู้เสียหายเขาบอกมาว่าอย่างนี้นะครับ